และวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีอีกข่าวหนึ่งด้วย
เรื่องของตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ที่ยังไม่มีเพิ่มติดกันมาสองวันแล้ว
แต่เรื่องของยอดผู้ป่วยที่เพิ่มเติมมา

วันนี้เนี่ยมีการแถลงเรื่องของผู้ติดเชื้อเพิ่ม
ก็อยู่ที่ สามสิบ กว่าคนนะคะ สามสิบสอง คนด้วยกัน
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ใช้เวลาช่วงวันหยุดนี้

เพื่อให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์
กำลังรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ
จากข่าวดีเรื่องที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มแล้ว
วันนี้ยังถือว่าโชคดีที่คนที่ป่วย
หายออกจากโรงพยาบาลไปอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนทีเดียวนะคะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบค บอกว่าวันนี้ผู้
เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อนะคะ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดเนี่ยสิบแปดราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ ห้า ราย
ไปสถานที่ชุมนุมชนสองราย

และอยู่ระหว่างการสอบแหล่งติดเชื้ออีกห้ารายค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มที่เดินทางจากต่างประเทศ
เข้าพักแล้วก็มีการกักตัวเนี่ยนะคะสี่ราย
ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
แล้วก็น่ายินดีค่ะอย่างที่บอกไปวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นวันที่สองนะคะ
ก็อยากให้คงสถิติตรงนี้เอาไว้
ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วมี สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ราย
กลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ราย
ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล เจ็ดร้อยเก้าสิบ รายนะคะ
เสียชีวิตสะสมยังอยู่ที่ตัวเลขเดิมคือ สี่สิบเจ็ด ศพค่ะ
นายแพทย์ทวีสินเนี่ยบอกว่าในจำนวนผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด คน
มีคนเข้ามาบริจาคพลาสมาเนี่ยยังไม่ถึงร้อยคนเท่านั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นวอนขอความร่วมมือเลยถ้าหากว่า
ผู้ที่หายดีแล้วเนี่ยประสงค์จะมาบริจาคพลาสมาเพิ่ม
สามารถไปได้ที่สภากาชาติไทยนะคะ
พร้อมทั้งเปิดเผยถึงข้อมูลจากเดือนมกราคมถึงวันที่ สิบแปด เมษายน
พบว่าผู้ป่วยที่อายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี
เป็นกลุ่มที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มากที่สุดนะคะ

คือรวมแล้วมีถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ราย หรือคิดเป็นถึงร้อยละ สี่สิบเก้า ค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้คนกลุ่มนี้กลายเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ก็เพราะว่ามีทั้งกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศด้วย
แล้วก็เป็นชาวต่างชาติที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงนั่นเองนะคะ
ฟังเสียงของโฆษกสบคหน่อยค่ะ
ผมรายงานหลายวันอยู่ที่อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ปี
ตอนนี้ลงมาที่ สามสิบเก้า ปีแล้วนะครับ
ก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ หกร้อยห้าสิบแปด รายนะครับ
รวมแล้วประมาณสักหนึ่งในสี่ของผู้ป่วยทั้งหมดที่เป็นสะสมนะครับ
เพราะฉะนั้น หนึ่งในสี่คนอยู่ในกลุ่มของวัย ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี
ถ้าตัวเองอยู่ในกลุ่มวัยนี้
ท่านเป็นคนกลุ่มเสี่ยงที่จะติดเชื้อสูงสุดหนึ่งในสี่คนที่มีการรายงานอย่างนี้
ขอให้ดูแลตัวเองอย่างดีนะครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการสบค.

เดินทางไปตรวจเยี่ยมที่โรงพยาบาลสนามที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ซึ่งโรงพยาบาลสนามแห่งนี้รองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมแล้ว
สามารถรับผู้ป่วยได้เนี่ยสามร้อยแปดเตียงค่ะ
นายกรัฐมนตรียังได้เขียนข้อความและกล่าวขอบคุณให้กำลังใจทีมแพทย์เจ้าหน้าที่ทุกคน
ที่เสียสละทุ่มเทอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยนะคะ
ดูแลผู้ป่วยอย่างดีมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันเลยค่ะ
รวมทั้งยังขอบคุณนักศึกษาที่เคยพักที่อาคารนี้
แต่ต้องเสียสละเพราะว่าถูกดัดแปลงมาใช้เป็นโรงพยาบาลสนามแล้ว

นายกรัฐมนตรียังลงพื้นที่ไปตรวจด่านเคอร์ฟิลล์ด้วยตัวเอง
พื้นที่เขตปฐุมวันทองหล่อสุธิศาลและห้วยขวาง
เพื่อให้กำลังใจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ทีนี้ตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อที่รายงานออกมาดูเหมือนว่า
กราฟจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ประกอบกับ สามสิบ เมษายนนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่มีการประกาศมาตรการล็อกดาวน์ออกมา
กลางสัปดาห์จะมีการประชุมกันอีกครั้งนะคะ
ว่ามาตรการหลังจากหมดสิ้นแล้วเนี่ยจะไปในทิศทางใด

จากทางห้างสรรพสินค้าต่างๆก็เริ่มจะส่งสัญญาณแล้วล่ะค่ะ
พร้อมจะเปิดให้บริการในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้แล้ว

ที่เขาส่งจดหมายถึงคู่ค้าแล้วก็พันธมิตรทางการค้า
ระบุว่าบริษัทขอแจ้งกำหนดการที่คาดว่าจะเปิดให้บริการในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้า
ในเวลาเปิดปิดสาขาตามปกติของแต่ละสาขา
และเพื่อความพร้อมในการให้บริการ
ขอให้พนักงานขายเข้ารายงานตัวที่สาขาในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพัน
และขอให้คู่ค้าตรวจเช็คสุขภาพความพร้อมของพนักงาน
ก่อนส่งเข้ามาที่สาขาตามข้อกำหนดในหนังสือแนวทางปฏิบัติ
สำหรับการกลับมาปฏิบัติงานของพนักงานตามที่แนบไปด้วย
คือนอกจากห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารสนามกีฬาผับบาร์ร้านเกมร้านเสริมสวย

ต่างก็มีกำหนดกลับมาให้บริการในวันที่หนึ่งพฤษภาคมเช่นเดียวกันนะคะ
โดยในแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบ

คือบอกว่ายังบอกไม่ได้นะคะ
ว่ามาตรการล็อกดาวน์จะจะยุติในวันที่ สามสิบ เมษายน

เนื่องจากว่าที่ผ่านมายอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ราย
คือยังเป็นตัวเลขที่อยู่ในความพึงพอใจในระดับหนึ่ง
แต่ก็ต้องดูเลขที่ต่ำลงมาอีกนะคะ
ให้ต่ำลงมากว่าสิบรายคืออยากให้น้อยลงไปกว่านี้อีก ค่ะ
ดังนั้นมาตรการตึงหรือว่าหย่อนเนี่ย
จะต้องเกิดจากการบริหารสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนควบคู่กันไปด้วย
ขณะที่นายกลินสารสินประธานกรรมการหอการค้าไทย
และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยที่ปรึกษาสบคก็ระบุว่า
หากมาตรการล็อกดาวน์เป็นไปตามกำหนดเดิมที่ สามสิบ เมษายนนี้
จะมีการเสนอแผนแบ่งกลุ่มพื้นที่เป็นสีแดงสีเหลืองเขียว
แล้วก็กำหนดมาตรการดำเนินธุรกิจภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดนะคะ
อย่างเช่นร้านอาหารถ้ากลับมาเปิดให้บริการ
ก็จะต้องมีการเว้นระยะห่างของโต๊ะเก้าอี้
หรือว่าร้านที่เป็นห้องแอร์ก็จะต้องมีระบบถ่ายเทอากาศ
มีมาตรการการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็มีป้องอุปกรณ์ป้องกัน
ให้กับผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการด้วยนะคะ
ค่ะ ก็นี่แหละเขาจะมีการขยายมาตรการหรือไม่
ก็คงต้องดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มด้วย
แล้วก็วินัยของเราทุกคนด้วยเพราะว่าเปิดไปแล้ว
ถ้าหากว่ายังทำตัวเหมือนปกติเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกนะคะ